เป็นเจ้าไหนรายไหนเพราะว่ามีการให้บริการแบบครบวงจร
การที่รายใหม่จะเข้ามาต้องทำงานหนักเป็นงานยากครับ
เขาใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าป่าเข้ามาล้อมเมืองครับ
แบรนด์ของเขาสามารถเข้ามาในธุรกิจนี้ได้
พร้อมกับตั้งเป้าเอาไว้ว่าปั๊มน้ำมันแบรนด์นี่แหละ
จะขึ้นมาเป็นอันดับที่สองของธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน
หรือปั๊มน้ำมันของประเทศไทยให้ได้ครับ
ภายใต้การนำของคุณพิทักษ์รัฐกิจประการนะครับ
แล้วก็ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
ปั๊มน้ำมันขนาดกลางๆ ในโทนขาวเขียว
เริ่มปรากฏให้เห็นตามท้องถนนสายรองทั่วประเทศ
ตามยุทธศาสตร์ ป่าล้อมเมืองของปั๊มพีที
ที่เลือกทำเลที่ตั้งบนถนนสายรอง
แล้วค่อยลุกคืบเข้ามาในเมือง
และพริกขี้หนูคือนิยามของปั๊มพีที

แต่ไม่เคยกลัวผู้เล่นรายใหญ่ เพราะกล้าแตกต่าง
ซี อี โอ เน้นการบริหารต้นทุน
โดยซื้อหรือเช่าพื้นที่ของปั๊มเดิมบนถนนสายรอง
และปรับปรุงใหม่ทำให้ใช้เงินลงทุนที่น้อย
สามารถคุมเวลาได้และคืนทุนได้ไว
เราทำในสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจาก ผู้เล่นรายอื่น

เราเป็น บริหารสถานีบริการน้ำมันที่เป็นแบบเราบริหารเอง

นี่คือข้อที่หนึ่งสิ่งที่แตกต่างที่สองก็คือ
เรามีกองรถบรรทุกน้ำมันเป็นของตนเอง
และอันที่สามเรามีคลังน้ำมัน
เนี่ยครับที่กระจายตัวอยู่เป็นเป็นสิบแห่ง
เราใช้ทฤษฎีป่าล้อมเมือง
เราค่อยๆแทรกซึมจากสี่หลักสามหลักสองหลัก
วันนี้เราเริ่มมาอยู่บนถนนเส้นเมนแล้ว
เนี่ยครับก็คือพูดง่ายแต่เดิมลูกค้าเราก็เป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่
เป็นรถ บ้าน ก็ขยายมากขึ้น เป้าหมาย ขยาย
จากธุรกิจขายน้ำมันให้กลุ่มเรือประมง
ในชื่อบริษัทภาคใต้เชื้อเพลิงเมื่อปี สองพัน

ก้าวเข้ามาบริหารธุรกิจนี้นานกว่า สิบ ปีแล้ว
เขาทำงานด้วยการมองหาจุดต่างในการทำธุรกิจ
และตัดสินใจอย่างรวดเร็วฉับไว
กระทั่งปัจจุบันที่มีปั๊มรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา
ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพิทักษ์
เขาใช้ความเสียเปรียบพลิกเกมธุรกิจ
กลับมาเป็นโอกาสสำหรับชัยชนะ
เราเนี่ยเมื่อเทียบกับบริษัทคู่ค้ารายอื่น
หนึ่งเงินทุนเราก็ไม่มีเทคโนโลยีเราก็ไม่ได้
แล้วเราก็ไม่ได้มีโรงกลั่นเป็นของตนเอง
แต่สิ่งที่เรามีก็คือเรามีความมุ่งมั่น

เนี่ยครับแล้วเราก็ต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของ
ความเร็ว ความยืดหยุ่น
เนี่ยครับและสิ่งที่สำคัญคือต้องมีพลังของการทำงานเป็นทีม

ในวันว่างจึงใช้เวลาอยู่กับหนังสือ
พิทักษ์บอกว่าส่วนตัวชอบค้นคว้าลายแทง

ผ่านตัวอักษรในหนังสืออยู่เสมอ
ผมว่าชอบอ่านแนวที่ทำ
คือเป็นเรื่องของความเป็นผู้นำ
หรือทำยังไงที่จะคิดและทำในสิ่งที่มันต่าง
แล้วก็มองในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น

เราเคยได้ยิน คำโคลงที่ของเชคสเปียร์พูด
แต่เป็นภาษาอังกฤษผมว่าเป็นภาษาไทยที่
ที่เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่มีการแปลออกมา
สองคนยนต์ตามช่อง
คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม

เห็นดวงดาวอยู่พราวพราย
ตรงเนี้ยเราเอามาใช้กับในเรื่องของธุรกิจยังไง
เรา apply มาเป็นเรื่องของโอกาส
คนบางคนอาจจะเห็นโคนตม

แต่เราอะเป็นคนที่ทำไมเราเห็นโอกาส
ฉะนั้นการทำธุรกิจความยากก็คือ
ใครมองเห็นโอกาส
ใครมองเห็นก่อนกัน

คอยเตือนให้พิทักษ์ไม่ลืมตัวเอง
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหนก็ตาม

ตำแหน่งสูงเนี่ยไม่มีใครกล้ามา

ผมก็เลยใช้หนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่เตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา

ในทุกๆเดือนก็จะมีหนังสือสักเล่มหนึ่ง

อย่าหลงตัวเอง อย่าลืมตัวเอง

โดยไม่ต้องพึ่งพิงธุรกิจน้ำมันเพียงด้านเดียว
และอยู่ในใจของคนไทยให้มากขึ้น
บ